คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ

เอาพวกเราไฟไหม้บ้านป้าปี

แต่ปรากฏว่าชาวบ้านจะมาดับไฟ

เพราะว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแล้วนะครับ
ตำรวจก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้เลย

แล้วก่อนหน้านี้มันมีศพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังถูกเผาร่าง

จนร่างเกรียมอยู่บนเก้าอี้

และศพก็มาเป็นแบบนี้นะฮะไหม้ดำเป็นตอตะโกเลย
ศพที่พบคือศพของนายภูเยี่ยมจันสมรสุขอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
ก็ถูกไฟไหม้ทั่วร่างเลยอยู่บนเก้าอี้ไม้ยาวหน้ากระท่อม

เสือฮะเสื้อผ้าสายรัดของซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้คาดว่าจะใช้ในการห่อแล้วก็รัดศพ
ก่อนที่จะมีการจุดไฟเผาอำพรางศพคุณผู้ชมเห็นไหมมันไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดาแล้วนะ
นะคุณเชอรี่นะนอกจากนี้ที่ใบหน้าของศพ
ยังพบว่าศพเนี่ยถูกยิงแสกหน้า อืม
ด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดสองรู
เจ้าหน้าที่นำศพไปส่งผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคน
ก็คือลุงสองเมืองจัญญาโนอายุห้าสิบสองปี
กับป้าปรียาดีจันเหนืออายุห้าสิบหกปีนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยป้าปรียาเนี่ย
เคยเป็นอดีตภรรยาของลุงสองเมือง
คือเขาเลิกกันไปแล้วนะฮะแล้วทั้งสองคนเนี่ย
อย่างลุงสองเมืองถือว่าเป็นลุงเขยของผู้ตาย
ส่วนป้าปียาก็ถือว่าเป็นป้าแท้ของผู้ตาย
ต้องนำตัวทั้งสองคนไปสอบสวนที่โรงพักนะครับ
ทีนี้ป้าปรียาให้การแบบนี้
บอกว่าเธอเองแล้วก็นายสองเมืองอดีตสามีเนี่ย
คือจริงก็มาทำไร่ทำนาอยู่ด้วยกันเนี่ย

แต่ก็ยังแบ่งพื้นที่ในการทำไร่ทำนากันอยู่

เพราะนายสองเมืองติดค่าเช่าที่นา
ทีนี้ป้าเองก็เอาปืนมาข่มขู่
แล้วเกิดการแย่งปืนกันระหว่างป้ากับอดีตสามีนะครับ
แล้วทีนี้จังหวะนั้นหลานหลานชายมาช่วยห้าม
ปืนมันลั่นถูกหลานชาย
เจาะเข้าที่หัวสองนัดเสียชีวิตเลย
ทีนี้นายสองเมืองซึ่งเป็นอดีตผัวป้า

ส่วนป้าก็กลัวทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นเลย
ตกใจอะสิ ตกใจคิดได้อย่างเดียวต้องอะไรรู้ไหมคุณ

คุณผู้ชมนำเสือเสื้อผ้ามาห่อศพหลานชาย
จุดไฟเผาพลึบอยู่หน้าบ้านตรงนี้เลยนะฮะ
จากนั้นนำปืนไปขุดหลุมฝังไว้ด้านหลังบ้าน
ห่างจากกระท่อมไปประมาณสามร้อยเมตร

บอกว่าไฟไหม้กระท่อมไฟไหม้กระท่อมนะครับ
ปรากฏว่ากำนันมาชาวบ้านมา
มันไม่ได้ไฟไหม้กระท่อมนี่ไหม้ศพอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพักนะครับ

อดีตสามีของป้าปรียาอยู่ในอาการเครียด
เพราะกลัวว่าจะมีความผิดไปด้วยนะครับ

ป้าปรียาอดีตเมียมาหาที่กระท่อมจริง
แต่ตัวเขาเองก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับอดีตเมีย
เพราะเคยมีเรื่องกันถึงโรงถึงศาลนะฮะ
มาแล้วก็เลยเดินหนีออกจากกระท่อมไป
หลังจากนั้นหันกลับไปที่กระท่อมอีกที

พบว่าอ้าวหลานเขยหรือนายภูเยี่ยมถูกเผาร่างซะแล้ว
ยืนยันตัวผมเองไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงนะครับ
จากนั้นคุณผู้ชมฮะชุดสืบสวนของสพภูทรชัยวาน
ต้องคุมตัวป้าปรียาผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติม
เธอนะให้ปากคำร้องไห้ไปด้วย

แล้วก็มีการนำอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่เจ้าหน้าที่พบแล้ว

ป้าปียาอ้างว่าอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ซื้อมาจากคนบ้าในเมืองอุดร

เขาขายให้ห้าร้อยบาทก็ซื้อพกไว้ก่อน

ขณะนั้นเองลุงสองเมืองก็เดินทางมาที่สพ.

แต่คราวนี้ถึงคราวเคราะห์คราวซวยของป้าปียาที่ต้องเข้าคุก
เพราะทำผิดก็มีการสวมกอดกันนะฮะ
ปียาเองก็เอ่ยปากขอโทษนายสองเมือง
เรื่องที่อ้างว่ามีการทำร้ายร่างกายกันจนต้องมีการนำปืนมาขู่
ส่วนนายสองเมืองเองก็บอกว่าไม่เคยโกรธเคยเกลียดอดีตภรรยาเลย
และให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่รอปรียาเนี่ยจนกว่าจะพ้นโทษออกมานะฮะ
กันบ่ครับ ผมบ่เคยหนีแกเสียดอก พ้นโทษออกมาพี่แก่นจะอยู่นำกันอยู่บ่ครับ

มันเป็นไปแล้วก็ต้องยอมรับ

สามีเขาบอกว่าจะรออยู่ที่บ้านนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงรอวันที่ปล่อยตัวกลับมา

ว่าเป็นยังไงต่อไปไม่ต้องกังวล
ส่วนป้าปียานะหลังจากรับสาภาพแล้ว
แล้วก็เขาเรียกว่ารับสภาพแล้วเหมือนกัน

ฟังรายละเอียดทั้งหมดของคืนเกิดเหตุนะครับ

เดินไปทวงข้าวที่กระท่อมของนายสองเมือง
พอไปถึงนายสองเมืองไม่ยอมพูดด้วย

จากนั้นนะตัวหลานชายเดินมาพูดแทนนะฮะ
ทำให้ตัวนางปริยารู้สึกโกรธ
ชักปืนขึ้นมาออกมาข่มขู่
จริงจะข่มขู่นายสองเมืองนะ
แต่ว่าหลานชายอาจจะคิดว่าเป็นของเล่น

ปรากฏว่าป้าปรียาก็ชักปืนขึ้นมา
หลานชายเนี่ยเอามือจะมาปัดปัดปืน

ปรากฏปืนมันลั่นโป้งเลย
โป้งใส่หลานชายเลย

ป้ายืนยันบอกว่าไม่ได้แย่งปืนกับนายสองเมืองนะ

อย่างที่ให้ปากคำไว้ในตอนแรกนะฮะ

มาทำนงทำนาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาหนัก

ที่เหลือก็เป็นการครอบครองอาวุธนะครับ

แต่ว่าป้าตั้งใจจะอำพรางศพไง
ด้วยใดเนอะพื้นฐานเอาจริงนะ
เรื่องนี้นะทั้งหมดทั้งมวลเลยเกิดมาจากครอบครัวเลย
ครับ อ่าฮะ ครับ โดยล้วนถ้าคุยกันดีๆนะ จะไม่มีปัญหาแบบนี้เลย นะคะ